พิงได้พิงเก้าอี้พิงเก้าอี้ไปพิง
ฉันนั้นต้องการเขียนตำนานให้หัวใจ
เพื่อจำจดไว้นานเท่านาน
สวัสดีพี่หรือน้องที่มองนั่งปีติโกนีใจยา

โปรดเถิดอย่าให้หนูเหงาหนูยังคอยเฝ้ารองูทุกวัน
งององององูรีบมาเข้าฝันหนูทั้งงูได้ยินเสียง
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เมื่อยกที่แล้วน้องแอนจี้ทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ไม่ยอมให้ทีมสามแนวแจ๋วจริงได้ตีเสมอ
เร่งทำคะแนนทิ้งห่างออกไปเป็นสี่ต่อสองมาในยกที่เจ็ด
วันนี้เป็นการเจอกันของน้องแอลและน้องเพลง
ซึ่งต่างเคยทำคะแนนให้ทีมมาแล้วทั้งสองคน
ศึกในวันนี้คงดุเดือดไม่น้อยไปชมกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
คณะกรรมการทั้งสามท่านรออยู่แล้วครับตอนนี้ครับ
พี่หอยพี่ไอและพี่ตั๊กครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
ตอนนี้ทั้งสองทีมพร้อมอยู่แล้วครับ
ในรอบที่หนึ่งยกที่เจ็ดนะครับน้องแอลนะครับเลือกเพลงนาทีที่ยิ่งใหญ่นะครับ

เพราะว่าหนูชอบความหมายของเพลงนี้ค่ะ และหนูก็ชอบเพลงช้าเพราะว่ามันได้ feeling
โอ้โห ชอบมากเลย feeling อะ Feeling.
และน้องเพลงนะครับเลือกเพลงรองูเข้าฝันนะครับของดวงจันทร์สุวรรณีนะครับ

เพราะว่ารอบที่แล้วนะคะนุ้ยได้ร้องเพลงช้าไปแล้วนะคะ
สองเพลงก็อยากร้องเพลงเร็วนะคะเพราะว่าอยากรู้ว่าข้อผิดพลาดในเพลงเร็วของน้องเพลงนะคะ
มีตรงไหนมั่งก็เลยก็อยากได้เพลงเร็วไปร้องมั่งค่ะ

พร้อมแล้วลุยไปสู้ รอบที่หนึ่งยกที่เจ็ดเริ่ม

ในยกนี้นะครับจะเป็นศึกเพลงร็อกสาวห้าวปะทะกับลูกทุ่งสาวใต้ครับผม
หากเป็นเช่นนั้นอย่ารอช้าเลยครับ
เด็กที่เหลือครับประจำที่ห้องซ่าครับ

และเพลงสองคนนี้นะครับ
จะบอกเลยบอกว่าเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายนะ
โดยเฉพาะนี่สาวน้อยคนนี้น้องแอลของเรา

ว่าเขาไม่น่าจะเป็นเด็กดื้อ

ว่านอนสอนง่ายนะฮะแต่ขอไว้เรื่องเดียว

ห้ามไม่ได้เลยห้ามพูด

ในห้องเรียนเป็นยังไงล่ะในห้องเรียนเราเป็นยังไงลูก

เวลาที่คุณครูออกไปนอกห้องใครคุยเพื่อนจดเอาไว้หน่อย
หนึ่งในนั้นคือนางตลอด
น้องแอลจะมีชื่อส่งคุณครูตลอด

แอบไป โละแดง แอบ ไปโละเองอีกต่างหาก

พอเพื่อนไปใช่ไหมคะหนูก็ไปเอายางลบมาลบ
ทำไมถึงชอบคุยมากลูกมันเป็นยังไงอยู่ในห้องเรียนด้วย
เวลาคุยแล้วมันสนุกค่ะเวลาไม่พูดแล้วมันรู้สึกเหงา

แล้วเพื่อนสนใจฟังที่เราเล่าบ้างไหมคะลูก
บางคนก็ไม่สนค่ะ เออ

เพื่อนไม่สนใจฟังก็คุยคนเดียวได้อะไรเงี้ยเขาก็คุยคนเดียวได้
ส่วนอีกหนึ่งสิ่งครับอีกหนึ่งสรรพสิ่งที่ยืนอยู่ข้างผมนี่

นิ่งมากเนี่ยจนปัจจุบันนางก็นิ่ง

นิ่งมากต้องไปปลุกครับ อันนั้นเขาเรียกหลับหรือเปล่า คณะกรรมการครับ

ว่าเราเล่นกันเองเนี่ยมันจะดูแบบว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไห

ครับ คุณพ่อเชิญฮะ
คนนี้แหละที่จะทำให้สตูของเราเนี่ยคึกคืน
คุณเลือกคนถูกมากเลยนะฮะ นี่ของ
ดูดูหน้าเขาเด็เขาตื่นเต้นในการเล่นเก้าอี้ดนตรีมากเลยคุณ

คนเดียวเลย มาเร็วคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ลองลองลองดิ สองสาม คนเดียว เออใครรู้จัก

บุญเลิศลีลาบ้างไหม ใจพ่อไปเลี้ยง อะ พ่อตามสบายพ่อตาม

พร้อม หนึ่งสองสามมา

อย่ามาแดงพี่สิ

เดี๋ยวนี่ก่อน

เหรอ ไม่

เดี๋ยว เขา ย้ายเก้าอี้กันหมดเลยเห็นไหม ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว

ไหนล่ะเก้าอี้ไม่เห็นเลย

ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าครับ

หน้าหลังตรงสิ หน้าหลังตรงอย่างเขาที่
ผมไม่ค่อยถนัดครับ ผมเจ็บหลังครับแม่ ไม่ได้

ออกไปเลยออกไปเลย

อะ พ่อ ช้าช้าช้า เฮ้เฮ้ เฮ้ กูชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจริงจังไปป่ะเนี่ย
ไหนๆก็มาแล้ว ดูว่าเขาจะยอมเมียเขาไหม

เอาละศึกครอบครัวแย่งเก้าอี้กันละ
ผมขอหมอลำซิ่งได้ไหมแม่

หลายๆคนในประเทศนี้อาจจะยังไม่เห็นไปดูภาพช้ากันเลยครับผม
เห็นไหมฮะ เมื่อกี้นี้คุณพ่อนั่งไปแล้ว
แต่สายตาทั้งคู่ประสานกันภรรยาบอก

แม่ทำแบบนี้ถูกต้องแล้วนะ

โอ้โหเนี่ยดูมาได้ดูเส้นนี้เนี่ย

ชอบจังเลยคุณพ่อ โอ้น่ารักมากเลยอะพ่อ ขอบคุณพ่อมาขอบคุณคณะกรรมการครับ
เพื่อให้เด็กได้คุ้นเคยกับเวทีและกรรมการ
แต่เด็กในห้องเด็กซ่าก็สนุกไม่แพ้กัน
ช่วงหน้าการแข่งขันกำลังจะเริ่มแล้ว
เปิดยกด้วยน้องแอลเจ้าแม่เพลงสตริง
มาเชียร์น้องกันด้วยนะครับ
ผมฟังแอลซ้อมเพลงนี้มาหลายรอบ
บอกเลยครับท่านผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาด

ในบทเพลงนาทีที่ยิ่งใหญ่
เงยมองไปดวงดาว ที่ส่องสกาวบนนภา และคนที่เดินดินทุกๆคน
ก็รู้ว่า มันไกลเกิน
ที่คนจะก้าวไป
ในความเป็นจริง
เส้นทางบนดินนั้นก็มีดวงดาว
ที่ส่งสกาว
อยู่ไม่ไกล

และตัวฉันคนหนึ่งที่ต้องการ
จะก้าวไป
ฉันมั่นใจ
ว่าคงไม่ยากเกิน
เพราะฉัน นั้นต้องการ
เสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่
ให้ใจจดไว้ นานเท่านาน
อยากจะได้ภูมิใจ
ที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่าน
ได้เก็บดาวที่แสนไกล

ขอบคุณทุกคน

อาจจะมีใจท้อแค่ตรงกลางทาง
หมดความหวัง ในหัวใจ
แต่มีฉันคนหนึ่งที่ยังคง
จะก้าวไป
ฉันมั่นใจ

กเดิน
เพราะฉันนั้นต้องการ
มีเสี้ยวนาทีที่ยิ่งใหญ่
ให้ใจจดไว้นานเท่านาน
อยากจะได้ภูมิใจ
ที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่านได้เก็บดาวที่แสนไกล ด้วย
ตัวฉันเอง
ที่สร้างไกลด้วยตัวฉันเอง
ฮู้ฮู้ฮู้

ฉันนั้นต้องการเขียนตำนาน
ให้หัวใจ
เพื่อจำจดไว้นานเท่านาน
สิ่งที่ฉันทำไป
จะเป็นแสงทางให้ข้ามผ่าน
สู่จุดหมายที่ตั้งใจ
ด้วยตัวฉันเอง
ขอบคุณค่ะ นาทีที่
ใหญ่นะครับนี่น้องแอลไทย
เพลงนี้คุณพ่อชื่นใจไหมล่ะ ชื่นใจครับ ชื่นใจชื่นใจใช่ไหมฮะดนตรีมา โอเคคุณพ่อขอบคุณมากแต่คุณแม่ใส่หน้าเลยอะ
คณะกรรมการพี่ไอซ์เป็นไงบ้างครับ
เก่งมากนะ พี่ไอซ์เจอน้องแอลครั้งแรกนะคะ

เห็นน้องพูดน้องคุยก่อนที่จะร้องเพลงใช่ไหม

แต่พอเขาร้องเพลงปุ๊บเขาเข้าไปอยู่ในเพลงปุ๊บ
เออไม่น่าเชื่อว่าจากเด็กผู้หญิงพูดคุยแบบเก่ง

แล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์เพลงที่เนื้อหามันค่อนข้างพูดถึงการต่อสู้
แล้วก็อยากที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายที่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้
คือพี่ไอว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยแอลเป็นคนเล่าเรื่องได้ดีมากนะคะ
คือพอร้องออกมาปุ๊บเนี่ยมันสื่อสาร

ชอบมาก ๆ เลยค่ะ ชอบที่สุดในดวงใจเลยค่ะใช่
โอ้โหลูก มันมันดีนะคะ มันไม่ใช่ไม่ดีนะคะ
สิ่งที่พี่ไอ้เห็นตอนนี้เนี่ยคือน้องแอลเป็นคนหูดีมาก

สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือทุกโน้ตที่หนูร้องออกมา
แม้กระทั่งวิธีการร้องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพี่แพทย์หมดเลย

แต่ถามว่าในระยะยาวมันดีไหมมันอาจจะไม่ดี
เพราะว่านักร้องทุกคนจะต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
เวลาที่เราร้องเพลงหรือเวลาที่เราหยิบเพลงของศิลปินมาร้องใช่ไหมคะ

แต่ด้วยความที่หนูอาจจะร้องแล้วก็ชอบพี่แพทย์มาก
ก็เลยร้องทุกอย่างเป็นเหมือนพี่แพทย์ไปหมดเลย
คือพี่ไออยากให้น้องแอลเจอส่วนผสมของตัวเอง

เป็นน้องแอลที่เก่งมากที่มีความเป็นตัวเอง
แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองที่สุดยอดด้วยอย่างนี้ครับ

คุณแพทย์วงเคลียร์เนี่ยเป็นไอดอลของเขาเลย
แต่หนึ่งอย่างที่แอลควรจะเพิ่มนิดนึงนะ
คือถ้าร้องเพลงแนวนี้จริงต้องสู้กับดนตรีนะ
คือบางทีเราพอดนตรีมันมาเนี่ยแต่เสียงเรายังลอยเกินไป
มันจะทำให้พลังมันหายไป
พี่เชื่อว่าแอลเข้าใจไปให้สุดเป็นตัวของตัวเองที่สุด
เชื่อว่าจะมีนักร้องวงล็อกเสียงหวานอีกหนึ่งคนในวงการครับ
ป้าตั๊กอะยิ่งฟังแอลร้องเพลงนะป้าตั๊กยิ่งหลงในเสียงของแอลรู้ป่ะ
เป็นเสียงที่แบบมีเสน่ห์มากและโดยเฉพาะลูกคอของแอล
มันเป็นลูกคอที่แบบมันธรรมชาติมากเลยอะ
บางคนนะลูกคออาจจะต้องแบบบรรจงปั้นให้มันสั่นอะไรอย่างนี้
แต่แอลเป็นลูกคอที่แบบเป็นธรรมชาติ
ชอบมากๆเลยมันมีเสน่ห์สำหรับป้าตั๊กยิ่งฟังแล้วป้าตั๊กยิ่งหลงไหล
เสน่ห์ของแอลเสียงของแอลป้าตั๊กชอบมากเลย
ตอนนี้เพิ่งเก้าขวบป้าตั๊กว่าอีกหน่อยนะ
ถ้าแอลยิ่งโตขึ้นโตขึ้นก็อาจจะค้นหาเอกลักษณ์ของตัวเองก็ได้ในตอนนั้นอะไร
แต่ว่าป้าตั๊กว่าตอนนี้มันฝึกซ้อมให้เก่งๆเนาะร้องเพลงให้เก่งๆ

แอลนะดีวันดีคืนดีวันดีคืนเลยเก่งขึ้นเก่งขึ้น

การเลือกเพลงที่เข้าทางตัวเองมักจะเป็นผลดีต่อการแข่งขัน
ซึ่งไม่ใช่แค่น้องแอลที่รู้กฎนี้
น้องเพลงก็รู้เช่นกัน
สาวใต้จึงจะมาในเพลงลูกทุ่งสำเนียงใต้
ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
หนูยังคอยเฝ้ารองูทุกวัน
งององูรีบมาเข้าฝันหนู
ทั้งงูได้ยินเสียง
อยากจะได้ภูมิใจ
ที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่าน
ได้เก็บดาวที่แสนไกล ด้วยตัวฉันเอง สาว
ใต้สวยคมเลยนะฮะน้องเพลงลูกจะมาในบทเพลง รองูเข้าฝัน ของ
ดวงจันทร์สุวรรณี มาเพลงสนุกใช่มาปกติมาหวานหวานๆมาซึ้งๆ โอ้เพลงสนุกวันนี้มาเพลงสนุกกว่า

งองององององูรีบมาเข้าฝันหนู
ถ้างูได้ยินเสียง
ละเลื่อยเลื่อยมาเธอเพียง

รีบรีบมาเข้าฝัน
โบราณท่านว่าเอาไว้

ใครจะได้เจอเนื้อคู่
หนูรอมาหลายฤดู

มาเข้าฝันสักคืน
ฝันร้ายมาตั้งกับเปีย
จะเสือจะหมีเอาวิ่งหนีจนตื่น
หงุดหงิดหัวใจทุกคืน
กลัวขึ้นไปยืนอยู่บนไม้คาน
งององูรีบมาเข้าฝันหนู
ถ้างูได้ยินเสียง
ละละเลื่อยเลื่อยมาก็เพียง

รีบรีบมาเข้าฝัน
มองดูผู้อื่นที่ไร
มันน่าน้อยใจทำไมหนูไรคู่
ไม่มีใครเลี้ยวมาดู

ก็ไม่กล้าบอกเขา
ชาตินี้หนูคงเช้าตาย
เก่า โปรดเถิดอย่าให้หนูเหงา
หนูยังคอยเฝ้ารองูทุกวัน งองององององอ
งูรีบมาเข้าฝันหนู
ทั้งงูได้ยินเสียง
ละละละเลื่อยเลื่อยมาเธอเพียง

รีบรีบมาเข้าฝัน
มองดูผู้อื่นที่ไร มันน่าน้อยใจทำไมหนูไรคู่
ไม่มีใครเลี้ยวมาดูถึงแอบชอบเขาอยู่ก็ไม่กล้าบอกเขา
ชาตินี้หนูคงเช้าตายถ้ายังฝันร้ายคล้ายคืนเก่าๆ
โปรดเถิดอย่าให้หนูเหงาหนูยังคอยเฝ้ารองูทุกวัน
งองององององององูรีบมาเข้าฝันหนู ถ้างูได้ยินเสียง
ละละละเลื่อยเลื่อยมาเธอเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝันละละละเลื่อยเลื่อยมาเธอเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน รองูเข้าฝันนะครับ เป็นไงบ้างครับครอบครัว เก่งครับ

เวลาร้องเพลงเคยต่อเพลงกันไหมเคยไหมลูก
ไม่เคยค่ะเพราะว่าพี่ชายร้องเพลงไม่เป็นค่ะ

เอาเอาเนื้อเนี่ยแต่เป็นหนังตะลุงอะ
สวัสดีพี่หรือน้องที่มองนั่งปีติกอนี้ใจยา
พี่บ่าวแกดังนักหนา

ถ้าอย่างนี้ เอเท่ง

เขาก็เป็นนักภาคอะเนาะ เขามา

แต่ภาคแล้วกลายเป็นแบบรุ่นใหญ่เลยเนอะ
เสียงเขาใหญ่มากเสียงมีมนต์มากเลย

คือเขาทำแต่ละรอบแต่ละรอบไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังอะไรอย่างนี้
เพราะเรารู้มาตรฐานความสามารถของเขาอยู่แล้วเนาะ

ที่มีคำว่าโอมเพียงใหม่สิ ละละละเลื่อยเลื่อยมาเธอเพียง เออให้มันเมื่อกี้ลุงเรื่อยๆมาเพียง

แบบแบบเหมือนแบบทิ้งคว่างไม่ใส่ใจ
มันทุกคำเราต้องเราต้องให้ความสำคัญ

แต่เพลงรู้จักว่าเราจะควรจะใส่ท่าอะไรในเพลงเพลงนี้
แล้วมันออกมาพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป

คือรูปลักษณ์ภายนอกเขาเนี่ยคือทุกคนต้องยอมรับว่าเขาสวยนะ
ว่าเขาโตขึ้นเป็นนางงามได้เลยหรือว่าหรือว่าเป็นเป็นนักแสดงอะไรอย่างนี้ได้เลย
ทีนี้คือเขาร้องดีอยู่แล้วล่ะแล้วก็เวลาเวลาเขาเต้นเวลาเขาอะไรอย่างนี้

แต่ว่าพี่ไอ้ในฐานะคนคนฟังพี่ไอ้รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงสนุก
น้องเพลงเนี่ยถ้าร้องเพลงหวานๆซึ้งๆเนี่ยเขาน่าจะร้องเพลงช้าได้บาดลึกมากเลย
แต่ทีนี้เพลงเร็วเนี่ยความเห็นส่วนตัวพี่ไอ้นะ
พี่ไอ้รู้สึกว่าน้องเพลงอาจจะต้องใส่ความสนุกสนานเข้าไปในตัวเพลงมากขึ้น
เด็กคนนี้นะ คือเพชรเลยของวงการเพลงแน่นอน
คือน้องเขานิดเดียวนะเพลงนี้คือจริตเพลงมากกว่า
เขาเขาจะดูเรียบร้อยไปนิดเพราะเพลงเพลงนี้มันจะต้องขี้เล่น
แล้วลองสาธิตให้น้องก็ดูใส่จริต เออคุณคุณคุณ เหมือนงูเหลือมว่ะโอ้นี่เดี๋ยว
ลองจริตเพลงนี้สักนิดหนึ่ง
รีบมาเข้าฝันหนูมันงูไม่มีเสียง โอเคโอเคโอเค ร้องเหมือนเดิมดีกว่า
เพลงเพลงนี้เนี่ยแค่การร้องคำออกมาที่ให้มัน มัน ดูแบบจริตอีกนิดนึงให้มัน ดูสนุก
นะแต่ไม่ต้องมากขนาดนี้

โปรดเถิดอย่าให้หนูเหงาหนูยังคอยเฝ้ารองูทุกวัน

งองอ ฮ่า ร้องดีอะสงสัยทีมนี้จะชนะอีกแล้ว

เด็กน้อยสองคนน้องแอลและน้องเพลง
ถ้าพูดถึงเรื่องร้องเพลงนี้

เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์เพลงรู้สึกว่าดีขึ้นครับผม

แต่ว่าน้องก็ทำออกมาได้ดีก็สนุกครับ

เยี่ยม เชียบ
เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการแล้วครับว่า

เป็นฝ่ายชนะครับ
คะแนนจะได้ไล่กันขึ้นมาหรือไม่
หรือจะมีการหนีกันเกิดขึ้น

ไม่รู้จริงเดาใจคณะกรรมการไม่

สาวแนวแจ๋วจริงเป็นฝ่ายชนะ เพราะฉะนั้น

ว่ากรรมการทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ
เจ้าหนี้นี่นะอยู่เป็น

ไม่เป็นไรค่ะ สู้ต่อค่ะ
ฉะนั้นคะแนนก็เริ่มไล่กันขึ้นมาได้แล้วจริงครับคุณผู้ชมครับ
ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมนะครับว่า
ในยกหน้าทีมไหนจะเป็นฝ่ายพิชิตคะแนนจากคณะกรรมการไป
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ในที่สุดยกนี้น้องแอลจากทีมสามแนวแจ๋วจริง
ก็ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาได้อีกขั้นเป็นสามต่อสี่แล้ว
ยกหน้าพี่คนโตของทั้งสองทีม
น้องแอนจี้และน้องน้ำเพชรต้องมาเจอกัน
งัดกลยุทธ์ไหนมาคว้าคะแนน
ต้องมาเอาใจช่วยเด็กๆกันต่อในยกที่แปดของ

ฝนก็ตกไม่หยุด เธอไม่ต้องกลัว

เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว
ซากลัวเธอไม่สนใจ
เปิดประตูให้แล้วดวงใจ

ตั๊กแตนชลดา ชลดา ตั๊กแตนตำข้าวอะ